ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะที่นี่ไม่มีงูมีแต่เนื้อหมูค่ะไปเช็คราคากันหน่อยค่ะ ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้ปรับลงมาแล้วนะคะหลังจากที่ช่วงสงกรานต์นี้ปรับขึ้นไปค่อนข้างสูงนิดนึงนะวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองค่ะมาดูราคา
ผักกันบ้างค่ะกะหล่ำปลีเขียวสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม

รัมแล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊